คุณผู้ชมครับกระบวนการปลูกข้าวแบบอินซีนั้นเป็นหนึ่งวิธีครับ
ในการช่วยเพิ่มมูลค่าข้าวเรื่องของข้าวอินซีได้เป็นอย่างดีนะครับ
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าได้รับการรับรองมาตรฐานจากหน่วยงานที่กำกับดูแล
จะส่งผลให้ข้าวแบบอินซีแบบนี้นั้น
จะมีความน่าเชื่อถือเชื่อมั่นจากต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นด้วย
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
นาข้าวไรซ์เบอรี่ของวิเชียรน้อยน้ำใสเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก
เป็นนาข้าวที่ปลูกแบบไอฟอมค่ะ
ซึ่งเป็นระบบรับรองเกษตรอินทรีย์จากสหพันธ์เกษตรอินทรีย์นานาชาติ
หน่วยงานสากลที่ให้การรับรองสินค้าการเกษตร
นาเราให้หมดทั้งสี่ด้าน เกษตรกรต้องปรับเปลี่ยนแปลงนาค่ะ
ด้วยการทำแนวคันนากว้างหนึ่งเมตร

กว้างหนึ่งเมตรเป็นแนวกันชน
ป้องกันการปนเปื้อนจากสารเคมี
หากว่าผืนนาข้างเคียงไม่ใช่นาอินทรีย์ค่ะ

ตอนนี้แปลงเนี้ย ตั้งแต่ สิงหามาเนี่ยเราฉีดสองครั้งใช้ฮอร์โมนสองครั้ง

แล้วก็เราก็ไปซื้อที่กลุ่มแล้วราคาก็ถูก
ผลผลิตที่ได้ก็จะมีคุณภาพไม่มีสารปนเปื้อน
เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิต
ก็จะสามารถส่งขายไปตลาดต่างประเทศได้ง่ายขึ้น

เกษตรกรต้องได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่าย
สำหรับโรงสีที่เราตั้งไว้เบื้องต้นนี้เป็นโรงสีที่ใช้การสีข้าวข้าวทั่วๆไปยังยังไม่ มีมาตรฐานถึงเป็นเกษตรอินทรีย์ได้
แต่ยังไงก็คงสามารถดำเนินการในการปรับได้
เพื่อให้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานที่ เกษตรดีสากลกำหนดไว้
ก็น่าจะเป็น ใบเบิกทางให้กับชาวนาได้ มีโอกาสได้ขยายตลาดข้าวให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น
ทั้งในแง่ของการบริโภคหรือว่า
ในลักษณะของเป็นการปัจจัยการผลิตในการแปรรูป
ขายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ
ผลักดันให้เกษตรกรได้รับรองจากไอฟอม
นับว่าเป็นการเพิ่มโอกาสให้ชาวนาไทย
สามารถส่งออกข้าวไรสเบอรี่

ไปยังตลาดทั่วโลกได้มากยิ่งขึ้น เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน